ทีนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบ้างนะคะ แล้วคลิปภาพกล้องวงจรปิดคือจับเหตุการณ์เอาไว้ได้หมดเลย เป็นอุบัติเหตุที่รถปิกอัพสองคันที่นครศรีธรรมราช คันนึงเนี่ยสับขับไปส่งคนงานก่อสร้างอีกคันนึงเป็นผู้หญิงเนี่ย คือชนกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นผู้หญิงขับกันมาสามคนแล้วมันประสานงากันค่ะ เสียชีวิตเนี่ยคันละสองคนก็คือรวมแล้วเสียชีวิตสี่ศพบาดเจ็บไปอีกห้ารายนะคะ นี่เป็น
พอมาถึงจุดเกิดเหตุกระบะสีขาวเนี่ยเนี่ยนะคะ อย่างที่เห็นว่าเหมือนกับเขาเสียหลักไง หักพวงมาลัยไปอีกเลนหนึ่งหักเพื่อจะหลบมอ
ค์อีกคันนึงนะคะที่อยู่ข้างหน้าทีนี้มันก็เลยไปตัดหน้ากระทันหันรถกระบะสีขาวเนี่ย
มันเสียหลักข้ามเลนไปตัดหน้ากับรถกระบะสีน้ำเงินที่ขับสวนมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพเลย
คือชนกันอย่างแรงมากอย่างจังมาก รถยนต์ของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่ขับคู่กันมากับรถกระบะสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ
ยังดีที่คนขับสามารถหักพวงมาลัยรถหลบกระบะสีขาวก็รอดไปอย่างหวุดหวิด
ก็เลยทำให้มีคู่กรณีแค่สองฝ่าย เหตุการณ์นี้เนี่ยย้อนไปก็คือเกิดขึ้นช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบค่ะ พบร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในรถกระบะอีซูซุสีน้ำเงินสองศพ
แล้วก็พบร่างผู้เสียชีวิตในรถกระบะสีขาวอีกสองศพรวมสี่ศพและมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ห้ารายนะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตในรถกระบะสีน้ำเงิน คือนางนงลักษณ์นักพรตอายุ สี่สิบสอง ปี
และนายวิรัตรัตนวงศาอายุ ห้าสิบสอง ปี สภาพคือคอหักอะซี่โครงหักทั้งสองศพเลยนะคะ
และโรงพยาบาลพรมคีรีก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
รถกระบะสีน้ำเงินนะคะเมื่อสักครู่ส่วนรถกระบะสีขาว
พบร่างผู้เสียชีวิตสองศพคือนางสาวดวงพรบัวแก้ว
อายุ สามสิบหก ปี และนางสาวสวลักษณ์ ไฝบุญจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี
ทั้งสองเป็นพนักงานเซเว่นสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
ส่วนคนเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงและเป็นคนขับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายชื่ออยู่นะคะ จากการสอบสวนเบื้องต้น
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะสีน้ำเงินเนี่ยบรรทุกคนงานก่อสร้าง
ห้าคนจากอำเภอพรมคีรีจะมุ่งหน้าไปทำงานก่อสร้าง
ที่อำเภอชวางนะคะ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็จะเห็นเลยว่ารถกระบะสีขาวซึ่งมีพนักงานเซเว่นมารวมสามคนเนี่ย
ขับมาด้วยความเร็วคือขับสวนกันมามุ่งหน้าไปที่อำเภอพรมคีรี
แล้วจู่จู่มันมีรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่เลนด้านซ้ายด้านหน้าเนี่ย
เบี่ยงออกมากระทันหันนะคะรถกระบะสีขาวเนี่ยเห็นไหมมอ
มอเตอร์ไซค์มันเบี่ยงมารถกระบะสีขาวหักหลบ
แล้วมันเลยเสียหลักหมุนไปชนกับฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นจังหวะที่รถกระบะสีน้ำเงิน
แล่นสวนมาด้วยความเร็วเหมือนกันก็เลยชนประสานงานด้านข้างของรถกระบะสีขาวอย่างจังนะคะ
ก็นี่แหละทำให้มีคนเสียชีวิตไปสี่ศพแล้วก็เจ็บอีกห้าราย
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
แต่ที่แน่คือขับค่อนข้างเร็วมากรถกระบะสีขาวที่เราเห็นในคลิปนะคะ
ถ้าขับรถเร็ววิธีการตัดสินใจช่วงเวลาการตัดสินใจ
มัน ไม่ทัน ค่ะระยะที่ปลอดภัยใช่มันทำไม่ทันจริงๆนะคะ